เมื่อช่วงสายวันนี้มีอุบัติเหตุรถชนกันบนทางคู่ขนานลอยฟ้า

โดยมีรถยนต์คันหนึ่งที่เกิดไฟลุกไหม้
ส่วนคนขับบาดเจ็บหมดสติ
อยู่ที่บริเวณหน้ารถออกมาไม่ได้
โชคดีที่ตำรวจแล้วก็พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์

แต่ว่าที่สุดแล้วคนขับที่บาดเจ็บก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

นี่เป็นเหตุการณ์วินาทีเป็นวินาทีตายก็ว่าได้
เพราะขณะที่รถกำลังเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้
ที่บริเวณกระโปรงหน้าและทำท่าลามไปจุดอื่นของตัวรถ
ขณะนั้นนายรัฐกาลโกมลรัฐอายุ สี่สิบ ปี
อาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดลนั่งรอความช่วยเหลืออยู่ภายในเบาะนั่งฝั่งคนขับ
และหากไม่มีตำรวจจากสนคู่ขนานลอยฟ้า
และตำรวจของทางหลวงที่ขับรถผ่านมา
อาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดลท่านนี้ก็คงเสียชีวิตจากการถูกไฟคลอก

ที่เข้าช่วยอาจารย์หนุ่มให้รอดจากเปลวเพลิงในครั้งนี้
คือร้อยตำรวจเอกสรรพงศ์อ่อนสิงห์
รองสารวัตรทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสอง

และดาบตำรวจวุฒิชัยแผงสกล
ผู้บังคับหมู่งานสายตรวจสอนอคู่ขนานลอยฟ้า

ซึ่งจากการเปิดใจของดาบตำรวจวุฒิชัย

ระหว่างเร่งระบายรถจราจรอยู่ทางลงของสะพานคู่ขนาน
มีพลเมืองดีคนหนึ่งเปิดกระจกแจ้งเหตุว่า
กลางสะพานคู่ขนานมีรถชน

ที่สำคัญมีคนติดอยู่ภายในรถ
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองออกจากรถได้
และระบายรถก่อนเข้าพื้นที่เกิดเหตุ

แต่ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่และประจักษ์พยานที่เกิดเหตุพบว่า

กระบะทำท่าเบี่ยงไปเลนกลาง
ก่อนที่รถยนต์ขับชนท้ายเข้าอย่างจัง

หน้ารถไปกระแทกเข้ากับแบรีเออร์เกาะกลางถนน

และเกิดไฟลุกท่วมขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาต่อมา
ด้วยแรงกระแทกทำให้ศีรษะของคนขับรถยนต์
ไปกระแทกกับพวงมาลัยจนศีรษะแตกและหมดสติไป
หลังอาจารย์หนุ่มถูกส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาได้ไม่นาน

เนื่องจากอวัยวะภายในบอบช้ำอย่างหนักและเสียเลือดมาก

สอบปากคำคนขับกระบะคู่กรณีและพยานแวดล้อม
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน